วันนี้วันพระค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมารอใส่บาทพระในยามเช้าแบบนี้
เช้าเช้าอย่างนี้รู้สึกอากาศเย็นแล้วนะคะโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยยามเช้าแบบนี้คุณผู้ชมค่ะสิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ
ก็เป็นไปตามคาดการณ์ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกเอาไว้ว่าอุณหภูมิของทางประเทศไทยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะตอนบนเนี่ยจะลดลง
ลดลงประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส เห็นตัวเลขนี้นะคุณผู้ชมที่เชียงราย สิบเก้า องศาเป็นอุณหภูมิพื้นราบนะคะ
แต่ว่าบริเวณยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิลดต่ำลงเลขหลักเดียวค่ะคุณผู้ชมต่ำสุดที่ดอยอินทนนท์สี่องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนพื้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสโอ้โหสบายมากเลย
คล้อยบ่ายไปหน่อยเนี่ยนะคะอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะค่อนข้างแตกต่างจากช่วงเช้าหน่อยนะคะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพมหานคร
ส่วนภาคใต้วันนี้ฝนเกิดมีโอกาสตกมากขึ้นหน่อยนะคะ
ก็เลยทำให้อากาศค่อนข้างเย็นส่วนคลื่นลมนั้นก็มีมากพอสมควรนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นค่ะคุณผู้ชมสบายสบายนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบอากาศเย็นแบบนี้
ที่เลยเนี่ยอุณหภูมิประมาณ สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย

ส่วนอากาศก็ค่อนข้างเย็นในช่วงเช้าเช่นเดียวกัน
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก
มีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าฝั่งอ่าวไทยจะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไปนะคะ

มีเมฆบางส่วนมีฝนบางแห่งประปรายร้อยละสิบของพื้นที่
โอกาสของ อากาศนะคะที่จะเกิดความหนาวเย็น
จะค่อยมานะคะหลังจากนี้อีกประมาณสองวันนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่อากาศจะเย็นอย่างไร
ขอให้ใจของเราอบอุ่นสงบร่มเย็น
ใส่บาทกันยามเช้าและการอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
ดิฉันขอตัวไปใส่บัตรก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ด้วยบารมีเป็นที่กล่าวขานเกจิอาจารย์